จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์กันซะแล้ว
ช่วงสุดท้ายจะเจอหมอไก่แล้ว
ไปเจอกับหมอไก่กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะพบกับหมอไก่พพาธินี
วันนี้จะมาถามหมอไก่เรื่องเคล็ดลับพิชิตความสำเร็จ
มันมีเคล็ดลับมากมายหลากหลายเอาง่ายเลยน่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวการเลือกสีเสื้อผ้าด้วยนี่แหละ
สีประจำแต่ละวันได้ไหมคะแต่ละวันนี้เราจะไปสมัครงานหรือว่าจะไปขายงานเสนองานคุยงานกับลูกค้า
เราต้องแต่งตัวสีอะไรถึงจะดีไม่ดียังไงบ้าง
นะคะที่ยกในเรื่องของสีเสื้อก่อนเป็นอันดับ แรกเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยไปเสนองานติดต่องานเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะเห็นเราเนี่ยก็คือเรื่องของสีเสื้อก่อนเลย ค่ะ
เสื้อผ้าแหละ ค่ะ อ่าใช่ไหม คะเรื่องของเสื้อเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสำคัญ มากนะคะเดี๋ยวเราจะไล่กันเลย ตั้งแต่แบบเจ็ดวันเลย อ๋ อค่ะ
สมมุติว่าใครที่ขยันมากนะคะทำงานติดต่องานบางทีนอกรอบไงในวันอาทิตย์ นะคะถ้าสมมติว่าในวันอาทิตย์เนี่ยให้เน้นสีแดงสีเขียว อาทิตย์ด้วย
แต่ว่าอย่าใส่เสื้อแดงกางเกงเขียวนะ ไม่งั้นก็จะฮาเลยนะคะก็อาจจะเลือกเป็นสีใดสีหนึ่งนะคะ อ๋อค่ะก็จะน่ากลัวไปหน่อย
คือเราจะเน้นช่วงท่อนบนมากกว่านะคะกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยไม่ไม่ต้องเน้นเป็นเสื้อนะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันจันทร์เนี่ยให้เน้นเป็นพวกสีขาวสีเหลืองสีครีมนะคะหรือว่าเป็นพวกสีดำสีม่วง
เลย อ่าใช่นะคะอ่าแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นวันอังคารเนี่ยให้เป็นสีส้มสีชมพู อ่าวันพุธถ้าสมมติว่าใครไปติดต่องานวันพุธ ครับ
ให้เน้นเขียวเลยเขียวหรือไม่ก็เป็นเทาหรือว่าเป็นสีทองก็ได้
ก็อย่าทองมากจนเกินไป ให้ใส่เครื่องประดับก็ได้ ทองอย่างนี้นะคะ
ส้มแก่ก็คือเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีแดง
วันศุกร์เนี่ยให้ใส่สีฟ้าเลยนะฟ้าน้ำเงินชมพู อ่าได้หมด ได้หมด
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นวันเสาร์ให้เน้นพวกดำม่วงฟ้าน้ำเงิน
เอาจริงก็น่าจะเป็นสีตามวันแต่ละวันด้วยเป็นหลักใช่ไหมคะหมอไก่
ถ้าจำง่ายใช่ค่ะใช่ไหมอาทิตย์แดงจันทร์เหลืองอะไรอย่างนี้
อังคารชมพูพุธเขียวพฤหัสส้มสุกฟ้าแบบนี้เลยเน้นแบบนี้เลย
ก็คือค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สามารถใส่สีตามนี้ได้
เครื่องประดับเป็นสีตามนั้นก็อย่างที่บอกว่าสีทองใช่ไหม
เราก็ใส่เป็น เครื่องประดับทองต่างหูทอง
ก็คือเครื่องประดับที่มีลักษณะมันวาวก็ได้ถ้าสมมติเป็นวันพุธ
หรือว่าเป็นเสื้อเสื้อคุมก็ได้
หรือว่าบางทีเนี่ยแบบฟอร์มของบริษัทหรือว่าองค์กรเนี่ยเขาก็แบบมีบล็อกมาแล้ว
ต้องใส่แบบเป็นยูนิฟอร์มนะ

คืออะไรก็ได้ให้รู้สึกว่ามีสีที่เป็นมงคลนำโชคติดตัวเราไว้

ประมาณนั้นเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะผ่านไปแล้วสำหรับเรื่องของสีเสื้อผ้านะคะ

ถ้าคุณผู้ชมต้องไปเข้าห้องประชุมไปเสนองาน

เราจะนั่งตรงไหนยังไงถึงจะดีอะคะหมอไก่
อย่างแรกนะคะเราควรจะไปก่อนเวลาเลย

ไปก่อนเวลาเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปจองที่นั่งที่ดีที่สุด
ซึ่งที่ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือที่ตำแหน่งทะแยงมุมกับประตู

อ่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าตรงกับประตูมากเกินไป
เราจะไม่มีสมาธิในการพูด
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเยื้องตามภาพเลย

เพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ไกลแล้วก็อยู่ทะแยงมุมกับประตู
เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถควบคุมสถานการณ์ของของห้องนั้นได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์ของห้องนั้นด้วย
เพราะฉะนั้นจะดีมากถ้าสมมุติว่าได้นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ไปก่อนเวลาเลือกที่นั่งนะที่เสริมมงคลพิชิตความสำเร็จ

ใช่ได้เตรียมตัวด้วยนะคะ
ยังไม่หมดใช่ไหมคะมีเรื่องของเลิกวันดีสำหรับการจะไปสมัครงานไปเสนองานอีกเหรอคะ นะคะ

อย่างปกติในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเราก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเลิกดี

แต่ว่าบางทีมันเลือกไม่ได้ทำยังไงดี
ก็คือหลักให้เน้นเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์ก่อน
เน้นเป็นจันทร์กับศุกร์เพราะว่าเขาเรียกว่าจันทร์กับศุกร์ในทางโหราศาสตร์เนี่ย

คือเวลาพูดอะไรเนี่ยมันง่ายมันคือเหมือนกับคนที่พูดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะใจอ่อน
คือรับฟังในข้อเสนอของเรา
ส่วนวันพระรหัสเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันผู้ใหญ่
สังเกตไหมเวลาที่เราไหว้ครูเนี่ยเราก็ไหว้วันพฤหัสใช่ ใช่ วันพฤหัส ใช่
ก็คือวันพฤหัสเนี่ยหมายถึงครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าสมมติว่าติดต่องานในวันพระรหัสเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ใหญ่จะเอ็นดู
แต่ว่าในวันพระรหัสมันหมายถึงเรื่องของวิชาการด้วย
ก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเสนออะไรในวันพระรหัสเนี่ยจะใช้แบบออดอ้อนมารยาไม่ค่อยได้
หลักการเป็นวิชาการเป็นทางการหน่อย
ต้องมีเหตุผลในการที่เราไปซัพพอร์ตในวันนั้นนะคะ

ก็คือวันไหนที่ไม่ควรจะไปสมัครงานหรือไม่ควรจะไปเสนองาน
ก็คือวันอังคารกับวันพุธ

วันอังคารเนี่ยตามหลักโหลศาสตร์เขาเรียกว่าโอ้โหเป็นวันแห่งสงคราม
ก็คือหมายถึงว่าไอ้วันนั้นเนี่ยคือเวลาคุยอะไรมันอาจจะคุยยาก
เขาอาจจะมีข้อค้านอยู่ในใจ
เวลาคุยอะไรเนี่ยมันต้องแบบใช้เวลาใช้ความสามารถ
เราต้องงัดไม้เด็ดขึ้นมาเยอะคือต้องเหนื่อย
มันมีโอกาสสำเร็จได้แต่ต้องเหนื่อย
ส่วนวันพุธเนี่ยทางโหรศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นดาวธาตุน้ำ

ไม่ใช่เค็มแต่หมายถึงว่าเขาเรียกว่าน้ำขึ้นน้ำลง

ใช่ก็คือเขาตกลงกับเราวันนี้วันหน้าเขาอาจจะแบบไม่แน่ใจ
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นก็เลี่ยง
เหมือนกับเวลาเขาแต่งงาน วันพุธเนี่ยเขาไม่ให้แต่ง ค่ะ

มันมีเหตุผลมีหลักการที่เขาเชื่อกันมานะ
เอาล่ะได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ
ดวงที่คุณผู้ชมเนี่ยส่งมาทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวของเราวันนี้คัดเลือกมาสามท่านผู้โชคดีนะคะ ครับ
ท่านแรกคุณเศรษฐาวุฒินบประภัย
เกิดวันที่สี่มกราคมสองพันห้า
ปีขานถามมาเรื่องโชคลาภการเงินค่ะนะคะ

มีโอกาสได้ลาบก้อนเล็กเหมือนกัน
ในช่วงนี้นะคะถ้าสมมติลงทุนอะไรเล็กน้อยเนี่ย
มันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน

ที่ได้เงินมาแล้วเนี่ยมันมักจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายตลอด
ลักษณะคล้ายกับเงินร้อนพอเข้ามาปุ๊บแล้วต้องใช้จ่ายไปทันที
โดยมากจะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบที่อยู่อาศัย
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงซื้อหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของพวกแบบสุขภาพญาติพี่น้อง
อาจจะมีปัญหาพวกญาติป่วยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ทางที่ดีก็คืออาจจะแบบต้องสำรองเงินเอาไว้ก้อนหนึ่งเผื่อใช้จ่าย

ใช่ค่ะรวมถึงการเงินก็คือเตรียมเงินสำรองไว้
โชคลาภมีมาบ้างเล็กน้อยรอลุ้นกันไปนะคะ
ส่วนท่านที่สองคุณเอี่ยวค่ะคุณเอี่ยวสุทธิรักเกิดวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดวันพรุ่งนี้
ถามมาเรื่องการเงินโชคลาภสุขภาพ นะ ครับ
ในเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงช่วงปีนี้เลยนะคะก็คือเขาเรียกว่าโหมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะ
อาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกคนใกล้ตัว
หรือว่าเพื่อนฝูงเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ถ้าสมมติว่าไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะเสียเปรียบเขาอะ

แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะโชคลาภเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาภจากการลงทุนแบบระยะสั้น
แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายเลยนะ พอได้แต่ว่าไม่ถึงรวยไม่ถึงตู้มทีเดียวรวย

สุขภาพอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกโรคที่เกิดจากความเครียด
การพักผ่อนน้อยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นโรคเก่าอะไรเนี่ยที่มันอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องระวังคือราหูเข้าดวง
อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกอุบัติเหตุ นะคะเล็กน้อย
จะไปที่ไหนขับลงขับรถก็ต้องมีสตินะ
ไปทำบุญเสริมดวงยิ่งพรุ่งนี้วันเกิดแล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสุขสันต์วันเกิดให้หมอไก่อวยพรเลยก็ได้ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขมากนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ค่ะครับ
เอาล่ะท่านสุดท้ายนะคะผู้โชคดีได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ก็คือคุณเฟิร์นฟอร์เฟิร์นทันชานะคะ
เกิดวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าถามเรื่องความรักกับการ
ยังไม่ได้บอกนะว่ามีแฟนหรือยัง
พื้นฐานดวงชะตาในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแบบมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเขาอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าในช่วงปีนี้เนี่ยจะมีคนที่แบบเข้ามาจริงจังเลย
เข้ามาแบบว่ารักจริงหวังแต่งเนี่ยสองคน
เบิ้ลเลยเหรอ มาสองคนมาให้เลือกอะ

เป็นยังไงบ้างถ้ามาสองคนนี้
มันก็ต้องเลือกเพราะว่าเขามาเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับจะรักจริงหวังแต่ง
ก็คือแบบว่าหวังที่จะสารสัมพันธ์จริง
ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เข้ามาคือเข้ามาแล้วก็ผ่านไป
แต่สองคนเนี่ยเข้ามาแบบจริงจังอันนี้เราต้องเลือกแล้ว ค่ะ

สำหรับความรักนะคะเลือกดีนะคะส่วนเรื่องของการงานค่ะ
เรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะเปลี่ยนแปลงงานสมมุติว่าตอนนี้ทำงานอยู่เนี่ยมีโอกาสที่ที่แบบว่าจะย้ายงานออกงานสมมุติว่าทำงานอยู่ในองค์กรเดิมเนี่ยก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะคะ
แล้วก็มีโอกาสมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยอาจจะแบบว่าย้ายงานแล้วอาจจะมีคนมาทาบทามเพิ่มเติม อะไรประมาณนั้น

งานก็ดีรักก็ดี รักก็รุ่งนะจ๊ะโอ้โหดีใจมาก
วันนี้ค่ะสามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตา

มีหลวงปู่ทิมกับหลวงปู่ทวด

โอ้โห สองเด้งอะ อ่า

ท่านใดที่พลาดไปก็รอลุ้นศุกร์หน้านะคะ
ไก่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วทุกวันศุกร์ในการเจอกับหมอไก่
แบบนี้แล้วก็จะได้โอกาสในการดูดวงเช็คโชคชะตากันนะครับคุณผู้ชมครับ